มากินให้อิ่มก่อนจะได้มีแรงไปคำนวณคำนวณตัวเลขนะ
มามามามาโอ้โหทั้งสามท่าน

วันนี้อบพยพมาอยู่แดนน้ำเราก็ต้องทำมาค้าขายเกี่ยวกับน้ำน้ำหน่อย
วันนี้มาขายก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับสงสัยเนี่ยนะครับคงจะขายดิบขายดีแน่นอน
ว่าตอนนี้หลายคนเปลี่ยนยานมหานะเตรียมเรือไว้แล้วนะครับครับ
นี่ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินทางไปเที่ยวไปแสวงหาตัวลงตัวเลข
ก่อนออกไปมาเติมพลังนี้ก่อน
จะได้มีพลังสมองคิดคำนวณคณิตศาสตร์

สิ่งที่สำคัญตอนนี้ก็คือการคำนวณเรื่องของ

ตอนนี้เนี่ยนะครับพายุลูกนี้ก็พัฒนาความเร็วลม

หลังจากนี้ต่อไปก็จะเข้ามามีบทบาท

ซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าอย่างที่ได้ติดตาม

บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยของเรา
คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือหลักเลยนะครับ
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
แต่ว่าในระยะนี้เองที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนั้น

พายุมีการเหนียวนำดูดเอาความชื้น
จากบริเวณปีกตะวันตกหรือว่าฝั่งพม่า

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเช้าวันนี้มีจุดไหน
บ้างที่จะต้องระวังสถานการณ์ฝนใครจะออกจากบ้าน

ก็มีเชียงรายน่านตากกำแพงเพชรนครสวรรค์นะครับ

หนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาล

ขอนแก่นกาลสินมหาสารคาม

ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางก็กาญจนบุรี
อุทัยธานีสุพรรณบุรีตราด

มีฝนตกอยู่ตอนนี้ถ้าหากเรา
เปรียบเทียบดูกับวันสองวันที่ผ่านมาวันนี้
ฝนค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าความชื้นส่วนใหญ่
ถูกดูดเข้าไปสู่ศูนย์กลางพายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
หลังจากนี้พายุลูกนี้ก็จะเอาความชื้นทั้งหมดที่ดูดเข้าไป
ค่อยเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรา
แล้วก็จะมาทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสาน
อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยเพราะว่าปริมาณน้ำฝนที่เข้ามานั้น
อาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
นี่คือกระแสลมนะครับที่เกิดจากการเหนียวนำของพายุลูกนี้
สังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเรานะครับ
แล้วก็เข้าไปสู่จุดศูนย์กลางของพายุลูกนี้นะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็จะมีทิศทางเคลื่อนที่ตามเส้นทางที่เห็นนะครับ
ส่วนนี้เป็นสถานการณ์ฝนเมื่อวานนี้
จะสังเกตว่าฝนสีเขียวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
เคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเรานะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุลูกนี้
จุดที่ได้รับผลกระทบหลักก็คือจุดที่บริเวณอยู่ฝั่งหน้าเขา
ก็คืออยู่ฝั่งตะวันตกของแนวภูเขาต่างนะครับ

ดังนั้นหลังเขาใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสุรินบุรีลำ

นั้นจึงทำให้ฝนตกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ในบริเวณอีสานตอนล่างฝนตอนนี้ค่อนข้างแห้งแรงนะครับ
แต่ถ้าหากเปรียบเทียบกับอีสานตอนบนโอ้โหตอนนี้ฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่ามีเทือกเขาแถวประเทศลาวกั้นฝนไว้อยู่
นี่คือเส้นทางการเคลื่อนที่ของพายุลูกนี้เป็นสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่ามีทิศทางการเคลื่อนที่อย่างไรกันบ้างนะครับ
พรุ่งนี้ยังคงอยู่ในทะเลนะครับบริเวณอ่าวตังเกีย
ส่วนวันที่สิบเจ็ดก็จะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนที่เฉียดบริเวณทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ
บริเวณดังกล่าว ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพายุลูกนี้นั้นก็จะมีผลต่อ
สถานการณ์คลื่นสถานการณ์ลมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอันดามันคลื่นยังคงแรงนะครับสองถึงสี่เมตร
นะครับซึ่งคาดการณ์สถานการณ์ฝนทั้งวันในวันนี้จะสังเกตว่า
วันนี้เนี่ยฝนค่อนข้างที่จะน้อยกว่าวันก่อนก่อนนะครับจะสังเกตว่า
ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานสักส่วนใหญ่รวมไปถึงใน
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนแล้วก็ช่วงบ่าย
ก็จะมีเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างแล้วก็ใน
บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะจุดที่เป็นแนว
ปะทะต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัด
จันทบุรีจังหวัดตราดในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็ภูเก็ต
พังงาระนองแบบนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่มีกระแสลมหอบเอาความ
ชื้นมาปะทะพอดีก็จะทำให้ฝนตกเยอะหน่อยนะครับส่วนพื้นที่อื่น
นะครับที่ยังไม่มีน้ำไม่มีฝนก็ให้กำลังใจนะครับเพราะว่าบาง
จุดก็โอ้โหทำไมฝนไม่ตกเลยนะครับแต่บางจุดโอ้โหตกจนท่วมแล้ว
ท่วมอีกนะครับดังนั้นช่วงนี้เนี่ยนะครับติดตามข่าวสารอย่างต่อ
เนื่องด้วยนะครับรวมมาถึงภัยธรรมชาติต่างในระยะนี้ใครจะเดินทาง
เที่ยวก็ระวังกันหน่อยนี่นะครับอย่างเช่นตอนนี้ใครจะออกไปชง
ไปช่วยชาวบ้านที่เขาประสบความเดือดร้อนเอาเจสสกีออกไปเอา